เริ่มดูเหตุการณ์ที่พระนครศรีอายุทยากัน

แต่อยู่มันเกิดไฟไหม้ขึ้นมา

มันไม่ได้แปลกเพราะว่ามันไหม้ขึ้นมาเอง
แต่ไปเจอไฟแชคตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
นั่นหมายความว่ามีคนไปรอบวางเพลิงใช่หรือไม่

อย่างภาพที่เห็นคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถบัสสองคันนี้เขาจอดอยู่
แต่มันเหลือแต่โครงรถและเพราะถูกไฟไหม้หมด
ตำรวจสพบางประอินพระนครศรีอายุทยาก็เข้าไปตรวจสอบ
เป็นโรงจอดรถนะฮะริมถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าหกครับกมสี่ตำบลคุ้งลานที่บางปะอิน
ก็เลยนำรถดับเพลิงของอบตตลิ่งชันคุ้งลา
แล้วก็รถดับเพลิงของสมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยาไปดับเพลิงครับ
เป็นรถบัตรรับส่งพนักงานสองคัน
ซึ่งไม่ได้ใช้งานแต่ไฟไหม้ทั้งหมดและเหลือแต่โครงนะฮะต้อง
ฉีดน้ำควบคุมเพลิงใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงครับก็คุมเพลิงได้
แต่รถบัตรทั้งสองคันเสียหายทั้งหมดนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
คือจริงแล้วเนี่ยวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
มีรถบัตรไม่ได้ใช้งานจอดอยู่ที่นี่ แล้วตอนนั้นก็มี
เกิดเหตุเพลิงไหม้ไปแล้วหนึ่งคันค่ะจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวาน
ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้อีกกับรถบัตรสองคันนี้เอ๊ะมันยังไงอยู่
ทีนี้ตรวจสอบไปตรวจสอบมาอย่างที่บอกไปไปเจอไฟแชคตกอยู่
แล้วเป็นของใครนั่นน่ะสิเอ๊ะมันมีคนจุดไฟรอบวางเพลิงรถหรือเปล่า
หรืออย่างไรนี่ฮะไฟแชคอันนี้มันจะต้องมีลายนิ้วมือแน่
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็ประสานพิสูจน์หลักฐานไปหาสาเหตุว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นการลอบวางเพลิงล้างแค้น
ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจหรือเป็นความคึกขนองกันแน่
รวมทั้งจะมีการเรียกนะฮะเจ้าของรถและเจ้าของโรงจอดมาสอบสวน
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับคนที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าจากเหตุการณ์ครั้งก่อน สิบแปด สิงหาคมจนถึงตอนนี้คือ
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะไม่เกรียมไปหลายคันเลย
อันนี้ก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง